ค่ะไปที่แวะวงการหมอลำลูกทุ่งกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
บัวผันทางโส ไอ้ยา บอกเลยว่าชื่อนี้มีแต่ความสนุกสนานโอ้โฮคนนี้ดัง
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยสนุกไม่ออกแล้วจ้า
รูปด้านหลังเอ้าทำไมนอนโรงพยาบาลซะงั้น
ใช่ไหม เดี๋ยวมาอัปเดตกันนิดนึงค่ะคุณขาเออเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
แฟนหลายคนเห็นภาพนี้แล้วตกอกตกใจโอ้โห
หมอลำซิ่งถูกหามส่งโรงพยาบาลบัวผันพังโส
ด้วยอาการเหนื่อยอ่อนเพลียแขนขาชาค่ะ
แล้วก็อ่อนแรงด้วย คุณหมอเนี่ยต้อง รีบส่งตัวนะ สิบล้านเลยเหรอ
ก็เช็คระบบประสาทสมองเพราะว่ากลัวเส้นเลือดเนี่ยมันในสมองมันตีบนั่นเอง
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ได้วีดีโอคอลนะคะไปสอบถามอาการค่ะ
บอกว่าผลตรวจออกมาแล้วนะคะคุณหมอบอกว่าปลายประสาทอักเสบค่ะ
ซึ่งเกิดจากความเครียดพักผ่อนน้อยค่ะ
โดยคุณแม่บัวผันเนี่ยบอกว่าลูกเอ๋ยลูกจ๋า
จะไม่ให้มันเครียดได้ยังไงล่ะคะก็มันไม่มีงานร้องเพลง
พี่แจ๊คไม่มีงานมาสองปีกว่าแล้วอะ
แถมเงินที่ศูนย์ไปจากการเตรียมงานแสดงตั้งแต่โควิด

ไม่เครียดไงไหวให้กำลังใจแม่หน่อยจ้า
เป็นสิบล้านแล้วนะที่ลงทุนมาเนี่ย
มันหายเกลี้ยงไปหมดขนแม่ร่วงไปหมดแล้ว
เออ จะทำยังไง ฝากถึงผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ล้านแล้วที่คุณแม่ศูนย์ไปกับโควิด

ใช่อยากบอกแฟนคลับว่าไม่ต้องห่วงนะคะ

เคยสู้ก็สู้อย่างนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ
รับรองว่าหายแน่นอน
ถ้าโควิดซาเมื่อไหร่
ตาจริงหายจริงไปมันไปจริงแล้ว
บัวผันจะกลับทำวงใหม่แน่นอน
ซึ่งล่าสุดนะคะแม่บัวผันของเรานะคะก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ยินดีด้วยร้อนเลยนะคะเป็นห่วงนะคะแม่บัวผันค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราหายเมื่อไหร่นะโควิดซาเมื่อไหร่นี่

ใช่มาเต้นกันนะคะโยกกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าหมอ